ถ้าเกิดว่าเป็นบุรุษปรายศนีย์หรือเป็นพนักงานปรายศนีย์
แล้วมีกล่องพัสดุส่งมาแล้วข้างในเป็นงูหลาม

โยนค่ะ โยนก่อนอันดับแรก แจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจก่อนครับ

เกิดขึ้นจริงที่ที่ทำการปรายศนีย์ของเขตภาษีเจริญบางแคร์นะคะ
คือขณะที่พนักงานเขาเตรียมการเตรียมที่จะแยกเอกสารต่าง
เฉพาะเตรียมการ อี เอ็ม เอส เนี่ยกำลังคัดแยกหมวดหมู่พัสดุต่างเนี่ย
จู่ค่ะก็มีกล่องกล่องหนึ่งนะคะเป็นของนายสันติผู้ซ้ายดี
เปียกชื้นเลยค่ะกล่องที่เขาส่งมาเนี่ยคือน่าจะเปียกน้ำฝน
ทะลุทะลุเป็นรูกว้างทำให้งูหลามตัวนี้
มันเลื้อยออกมาจากกล่องพัสดุความยาวสักประมาณสองเมตร
ไม่มีทางพนักงานทำไงอะทีเนี้ยโดยเฉพาะสาวเนี่ย
โอ้โหวิ่งหนีกันแตกกระเจิงเลยนะคะ

มีความเชี่ยวชาญในการจับงูดูสิเขาไม่แตกตื่นไม่ตกใจเลยนะ
แต่นี่ต้องไม่ใช่งูหลามธรรมดานะ

งูหลามค่ะ เออนี่แหละ งูหลามลายมันสวยมากเลยนะ

คุณบุญยฤทธิ์ต้องมาช่วยกันค่ะ
ช่วยกันจับใส่กล่องเอาไว้แบบนี้นะคะก็ปลอดภัยทุกคน
จากนั้นก็ติดต่อผู้รับปลายทางก็คือนายกิติพัฒน์ลีลาวันลบ
ให้มารับงูหลามตัวนี้กลับไป
ก็คือคุณสรศักดิ์กลั่นจินดาดีให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
ถ้าไปดูจากรหัสปรายศนีย์แล้ว
คาดว่าไอ้กล่องงูหลามมันมาจากต้นทางคือจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ผู้ส่งรายนี้จะส่งพัสดุมาที่สาขานี้ประมาณเดือนละครั้ง
แล้วก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นด้วยนะว่าไอ้ก่อนหน้านี้ไอ้ต้นทางเนี่ยส่งอะไรมา
แต่ล่าสุดเนี่ยเพราะว่ากล่องมันเปียกน้ำฝนไง
มันก็เลยฉีกขาดงูหลามก็เลยเลื้อยออกมาแบบนี้นะคะ
คุณไม่ควรส่งสิ่งมีชีวิตมาทางปรายศนีย์
เพราะว่าหนึ่งมันอาจจะขาดอากาศหายใจแล้วก็ตายได้ระหว่างทาง
และสองงูหลามที่คุณส่งมาเนี่ยมันเป็นสัตว์คุ้มครอง
คุ้มครองเขาไม่ให้มีไว้ในครอบครอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ
ก็เลยฝากเตือนไปยังคนที่จะส่งสิ่งมีชีวิตผ่านปรายศนีย์บอกว่า
อย่าทำอีกเลยนะคะเพราะว่ามันก็เป็นการทรมานสัตว์ด้วยนะ
มีอยู่เจ็ดอย่างนะคะที่เขาห้ามส่งทางปรายศนีย์
หนึ่งในนั้นคือสิ่งมีชีวิตธนบัตรก็ห้าม

ของมีคมแบบที่ไม่มีอะไรห่อหุ้มก็ห้าม